มีคุณผู้ชมนะคะโทรศัพท์มาที่ไทยรัฐทีวี
อยากจะให้ทีมข่าวของเราไปช่วยเหลือน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหกปี
อยู่ที่จังหวัดนครนายกถูกทำร้ายร่างกาย

ทีมข่าวรถปลดทุกข์ก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ
แล้วก็เจอน้องจริงค่ะที่บ้านสภาพเนื้อตัวเนี่ยมอมแมมเลยนะคะ
คุณผู้ชมอยู่ที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
ขอเรียกชื่อว่าน้องนัทเป็นนามสมมุตินะคะ
น้องอายุสิบหกปีแล้วตามตัวมีแผลหลายจุดเลย
ที่ขาก็เหมือนโดนอะไรบาดนะคะ

ชวนคุยชวนถามน้องว่าทำไมมีแผลเป็นยังไงมายังไง
น้องบอกว่ามาอยู่ที่นี่ตั้งแต่แปดขวบ
เพราะว่าแม่เนี่ยพาน้องเขาไปนั่งขอทาน

แต่น้องเขาก็เป็นโรคลมชักด้วย

ทีมข่าวก็ไปถามเพื่อนบ้านนะคะว่า
แล้วทำไมน้องเขามีบาดแผลตามตัวเต็มไปหมดเลย
เพื่อนบ้านก็บอกว่าน้องเขาถูกคนในบ้านเนี่ยดุดาตีแทบทุกวันเลย
บางวันตีจนแบบเลือดตกยางออกอะค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ยินแบบนี้ก็เลยไปประสานขอความช่วยเหลือ
พมจังหวัดนครนายกนายอำเภอบ้านนาหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัว
เพื่อที่จะให้การช่วยเหลือนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยสอบถามน้องนัทนะคะว่าถูกตีทุกวันจริงไหม

บอกแค่ว่าถูกตีบ้างบางครั้ง
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ปักใจเชื่อสักเท่าไหร่

เหมือนกับน้องไม่ค่อยกล้าเล่าอะไรให้ฟังเท่าไหร่
แล้วน้องเองก็อาจจะมีอาการทางสมองด้วย

หรือไม่ก็อาจจะถูกตีจนสมองได้รับการกระทบกระเทือน
เดี๋ยวเรามีเสียงของน้องผู้ที่ได้รับความเสียหายนะคะ
เนี่ยค่ะ
ทีมข่าวของเราก็ช่วยประสาน